ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะจะมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ถึง เหตุประท้วงที่เกิดขึ้นในหลายเมืองของสหรัฐอเมริกา
หลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา
รวมทั้งความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาของคู่แข่งคนสำคัญฮิลลารีคลินตันนะคะ ติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาผ่านไปแล้วห้าวัน
แต่ว่าโลกทั้งโลกยังจะต้องติดตามผล

เพราะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย
เป็นปรากฏการณ์พิเศษที่ ไม่น่าจะเคยเกิดขึ้นกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งไหนๆมาก่อน
หนึ่งเรื่องของการประท้วง คนออกมาประท้วงกันเยอะเลยครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่ ที่เขาบอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาครั้งไหนๆมีคนไม่เห็นด้วย
มีคนเชียร์อีกด้านหนึ่งแต่ว่าการออกมาประท้วงในลักษณะอย่างนี้ ไม่มีให้เห็นมาก่อน
ตอนนี้ก็ยังดูเดือดอยู่หลายเมือง แล้วคนที่ออกมาประท้วง คนดังก็เยอะนะครับ
เป็นปรากฏการณ์ในโลกบันเทิงเหมือนกันว่า
คนดังนักร้องดาราศิลปิน ออกมา ออกมาประท้วงไม่เอาประธานาธิบดีทรัมป์เชียร์ ฮิลลารีเยอะไปหมด
ที่เป็นข่าวมาก็คงจะเห็นนั่นก็เรื่องหนึ่ง ค่อยตามดูว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
แต่ว่าแน่นอนประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ไม่มีอำนาจอื่นมาแทรกแซงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผลของการเลือกตั้งก็ต้องดำเนินการไปตามนั้น
ถัดมาเราควรจะตามเรื่องนี้ยังไงต่อ เราควรจะตามเรื่องนี้ว่า
สิ่งที่ประธานาธิบดีว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่หาเสียงไว้
เกือบแต่ละเรื่องสุดโต่งทั้งนั้น เขาจะเดินหน้าทำตามสิ่งที่หาเสียงไว้หรือไม่
จะทำได้สักกี่มากน้อยในสิ่งที่หาเสียงไว้
และถ้าเขาทำได้ มันจะกระทบ ต่อโลกยังไง กระทบต่อภูมิภาคยังไง
กระทบแต่ละประเทศยังไง ไม่วายเว้นประเทศไทยเราซึ่งส่งสินค้า ไปอเมริกามาก
ก็ต้องโดนกระทบด้วย ฉะนั้น ผลพวง จากการเดินหน้า ตามนโยบายที่ประกาศหาเสียงไว้
จะกระทบอะไรยังไงนั้นเนี่ย
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
ในหน้าหนังสือพิมพ์ที่ผ่านมามีคนวิจารณ์ในเชิง ในเชิงบวกก็มี
มีคนวิจารณ์ในเชิงลบก็มี
เพราะว่า ทั้งหมดนั้นเนี่ยจะเกี่ยวข้อง กับภูมิภาคและประเทศต่างๆอย่างที่ว่า
ประเทศไทยก็หนีไม่พ้นหรอกครับ
ก็เลยประก็เลยบอกไว้ล่วงหน้าว่า ประมาณสามทุ่มของทุกวัน จากคืนนี้ไป
จะได้มีรายการพิเศษ เพื่อที่จะมานั่งพูดคุยกับคนหลายฝ่ายหลายวงการว่า
ผลที่ประธานาธิบดีจะชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ถ้าเขาเดินหน้าตามนโยบายอย่างที่ว่าจริง
มันจะกระทบกับอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไง

การส่งออกคนไทยที่ทำมาหากินอยู่ที่อเมริกา

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับการเมืองสหรัฐ

จะดุเดือดเลือดพลาดกันมายังไงในช่วงเวลาหาเสียง

อเมริกาแสดงให้โลกเห็นว่า
ฮิลลารี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ประนามทรัมป์ซะไม่มีดีเลยครับ
แต่พอถึงจุดหนึ่ง ฮิลลารี บอกให้คนอเมริกายอมรับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่
ฮิลลารีว่ายังไงล่ะครับขออ่านให้ฟังเพราะว่านี่คือประโยคที่สวยงามมาก
ฮิลลาลีบอกว่าแม้ว่าจะเจ็บปวดสำหรับดิฉันสักเพียงใด
แต่ต้องยอมรับว่าบัตรนี้ทรัมป์ เป็นประธานาธิบดีของเรา
เราต้องเปิดใจกว้าง และให้โอกาสเขาในการบริหารประเทศ

คนอเมริกันทั่วไปเนี่ย เลือกเธอมากกว่าทรัมป์ไม่เอามาอวด
นี่เป็นความสวยงามของระบบประชาธิปไตยในอเมริกา

ก่อนหน้านี้ระหว่างโอบามากับทรัมป์ท่านที่ติดตามข่าวมา ก็ด่ากันไม่มีดีเหมือนกันล่ะครับ
ทรัมป์บอกว่าโอบามาเป็นประธานาธิบดีที่โง่เขลาที่สุดของอเมริกาโอ้โห เจอประโยคนี้เข้า
ส่วนโอบามาก็พูดถึงทรัมป์ ว่าคล้ายๆเป็นตัวตลก
คนแบบนี้แหละถ้าบ้านเราก็เหมือนว่าสติไม่ค่อยดีอะ
แล้วจะมาเป็นประธานาธิบดีอเมริกาที่มีอำนาจมาก
มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะกดปุ่มเอานิวเคลียร์ไปถล่มโลกได้
แล้วแล้วคนแบบนี้ล่ะเหรอ จะมามีอำนาจตัดสินใจใหญ่ขนาดนั้น
ตั้งผ่านไป ซุ้มเสียงเปลี่ยนไปเลยครับ ทรัมป์เดินทางเข้าพบ
กับโอบามา แล้วก็พูดถึงโอบามาดีเลยครับ โอบามาเอง
ก็พูดถึงทรัมป์ดีเหมือนกันครับ ไม่มีร่องรอยไม่มีวี่แวว
ที่บอกว่าคู่นี้เคยใช้คำพูดประหัตประหารกันมาก่อนเลย
ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงให้โลกเห็นก็คือว่าอเมริกา
พอผ่านพ้นการแข่งขันไปแล้วอเมริกาต้องเป็นหนึ่งเดียว
มีคนเยอะเลยครับที่บอกว่าเมื่อไหร่เมืองไทย เมืองไทย
หลังผลการเลือกตั้งปรากฏขึ้น มันก็จะมีสองส่วน ผู้แพ้
ไม่ยอม ผู้ชนะบริหารประเทศไม่ได้ แล้วในที่สุดก็ต้องมี
อำนาจนอกระบบ มาแก้ปัญหาอย่างที่เป็นอยู่ มีคนถามว่า
คนอยากเห็นว่าเอ๊ะ พอหลังเลือกตั้งเสร็จ ว่าที่นายกรัฐ
มนตรีคนใหม่เดินทางเข้าไปทำเนียบ ไปพบนายกรัฐ
มนตรีคนก่อนที่กำลังจะพ้นหน้าที่ อาจจะมีการมอบงาน
หรืออาจจะมีการพูดคุย เพื่อส่งต่ออำนาจกัน เขาบอก
ว่ามีโอกาสจะเห็นไหมเพราะที่ผ่านมาไม่เคยเห็นครับ ไม่
เคยมีธรรมเนียมนี้ พอเลือกตั้งเสร็จ คนที่เคยเป็น นายก
รัฐมนตรีมาก่อนก็ขนข้าวขนของออกจากทำเนียบ คน
ที่ไปเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ก็เดินทางไปทำเนียบคน
ที่จะออกมาต้อนรับ ก็คือเลขาธิการนายก ก็จะมาบอก
ว่า เริ่มต้นจะต้องทำอะไรยังไง ไม่มีการส่งไม้กัน
ไม่มีการสัมผัสมือกันระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ เรื่อง
คนอยากเห็นเยอะนะครับ ว่าเอาละเราแก้รัฐมนูลแล้ว
แต่เราควรจะแก้ความรู้สึกนึกคิดได้ไหม รัฐมนูลนั้นเป็น
ตัวหนังสือแก้ได้ แต่สปิริตมันอยู่ในใจ จะแก้ได้ไหม
นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สังคมไทยกำลังจับตามองว่า
หลังการเลือกตั้งที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ ประเทศไทย
จะมีสปีริตทางการเมืองอย่างนี้ไหมอย่างน้อยก็เพื่อ มา
มาลดความขัดแย้ง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวัน
เมื่อวานนี้ครบรอบหนึ่งเดือน แห่งการสวรรคต ของพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า บรรยากาศความ ไว้อาลัยยังต้อง
เดินหน้าต่อครับยังอยู่ในใจคนไทยต่อ บรรยากาศความ
ซึมเศร้าก็ยังอยู่ต่อ บรรยากาศของการคิดถึงพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว ก็ยังอยู่ต่อ แต่ชีวิตจะต้องไปต่อ วัน
นี้ท่านได้เห็นว่าบนหน้าหนังสือพิมพ์ เขาก็ปรับเปลี่ยนสีสัน
เข้าสู่สภาพเดิม จอโทรทัศน์เกือบทุกช่องก็ปรับสีสันเข้า
สู่รายการเดิม แต่ขีดเส้นใต้ว่า อยู่ในความเหมาะสม อยู่
ในความเหมาะสมทุกอย่างต้องเดินต่อครับ ธุรกิจบันเทิงก็
เดินต่อธุรกิจการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย จะต้องเดินต่อ สิ่ง
หนังสือพิมพ์พาดหัววันนี้และน่าที่จะนำมาเป็นข้อ

มีนี่แหละครับส่งให้กำลังใจอยู่บนฟ้าเพื่อก้าวเดินสู่
อนาคต ทุนกระหม่อมหญิง ท่านบอกว่า
เดือนที่แล้วที่พ่อของเราเสด็จสู่สวรรคาลัย ถ้าสถิต
ในดวงใจในนิรันดร์เหมือนดังเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อใน

ท่านไม่จากเราไปไหน ยังคงให้กำลังใจเราจากบนฟากฟ้า
ให้เราเดินไปข้างหน้ารวมใจช่วย กันสู่อนาคต มีคนส่งภาพ

เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผสมกลมกลืนอยู่กับ
ก้อนเมฆเป็นเทวดาอยู่บนท้องฟ้า มีสองประโยคของทูลกระหม่อม
ที่บอกว่า ท่านไม่จากเราไปไหน ท่านเป็นเทวดาอยู่ บนท้อง
ฟ้า สองประโยคนี้คือที่มาของกลอนปิดท้ายบทนี้ครับ ท่านไม่
จากเราไปไหน ยังอยู่ในอากาศธาตุทั้งสี่ อยู่ในความ
คิดคำหนึ่งที่พึงมี อยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา ท่านเป็น
เทวดาประจำเมือง คอยสดับราวเรื่องอยู่เบื้องหน้า คอยพิทักษ์
คุ้มครองผองประชา ถ้าคิดถึงเทวดา ต้องทำดี สวัสดี